มีคุณลุงคนหนึ่งอายุสี่สิบเก้าปีนะคือเขาเคยบอกกับที่บ้านว่าอยากจะเลิกเล่า
แล้วทีนี้ก็ใช้ตัวช่วยคือเป็นยาเลิกเล่า
ก็ซื้อมาลองกินดูใช่ฮะแต่ว่ายาเลิกเล่าเนี่ยคุณผู้ชม
จู่ถ้าคนที่ยังดื่มอยู่เป็นประจำแล้วดันกินยาตัวนี้
มันอาจจะทำปฏิกิริยาได้ ถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นเลยเหรอ
แต่ทีนี้ลุงคนนี้ชื่อลุงชำนาญนะ
แกหายไปหายเข้าไปในป่าอ้อยประมาณสี่วันแล้ว
ตั้งแต่วันพฤหัสสบดีที่ผ่านมา
ญาติญาติคนในครอบครัวตามหาเท่าไหร่ตามหาไม่เจอเลยคุณผู้ชมฮะ
คนในครอบครัวเอามือถือเอาเปิดรูปให้ดูเนี่ย

เหตุเกิดในพื้นที่บ้านเนินพยอมตำบลทุ่งโพที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
แล้วลูกชายของนายชำนาญก็คือคุณปรีชาอายุยี่สิบแปดปี
เล่าให้ฟังว่าช่วงหลังมาหลังจากที่พ่อชำนาญเนี่ย
พยายามเลิกเล่าก็ใช้ ใช้ยาเบื่อเหล้า
แล้วเวลากินปุ๊บพ่อจะมีอาการหลอนนอนไม่ค่อยหลับ
ที่ผ่านมาคุณผู้ชมนี่ทางขวานี่นะ
เดี๋ยวฟังฟังคุณปรีชาลูกชายของพ่อชำนาญหน่อยครับ
ว่าคุณพ่อนั้นอาการเป็นอย่างไรบ้าง
แกกินยาเบื่อเหล้าเข้าไปแล้วคราวนี้คือเกิดอาการน็อก
คือไม่ได้นอนคือจิตใจหลอนหมด
คือเห็นภาพหลอนทุกอย่าง
แล้วก็เอ่อช่วงช่วงที่แกหายไปเนี่ยมีใครอยู่บ้านไหมคะ
ช่วงที่หายไปก็คือมีแม่ย่าเนี่ยอยู่บ้าน
คือเขามานอนบ้านนี้ห้าวันปกติเขาจะนอนบ้านนู้น

ก่อนที่ไปเนี่ยคือผมได้ข่าวว่าเขาไปเรียกบ้านหลังนู้นประมาณตีสาม

นอนแล้วคราวนี้ก็เหมือนว่าจิตหลอนแล้วก็คือแบบ
เดินออกไปจากหลังบ้านคือหายไปด้านป่าอ้อยเลย
นี่แหละครับหายไปในป่าอ้อยเลยลูกชายบอก

คุณแม่เล่าให้ฟังว่าแม่นี่แหละเห็นลูกเป็นคนสุดท้าย

แม่พยายามเรียกแล้วนะชำนาญชำนาญ

แล้วแม่ของนายชำนาญก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยไปดูหมอดู

ชำนาญลูกแม่เนี่ยเคยไปปัสสาวะรถจอมปลวก
หมอดูจะให้ลูกรับพานเพื่อขอขมา

แล้วพอลูกหายเนี่ยแม่เองพยายามจะจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง
นี่หลายวันแล้วนะยังหาไม่เจอเลย
จนกระทั่งเวลาก็ล่วงเลยผ่านมา
เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชม ยี่สิบเก้า ตุลาคม

ออกตามหาตามหาตัวชำนาญเนี่ย

แล้วก็มีการใช้โดรนนะขึ้นบินเลย

ป่าอ้อยเนี่ยเนื้อที่กว่าห้าร้อยไร่

จนต้องพึ่งพระอาจารย์ตั้ม

หรือว่าพระอธิการรัตนกรฐานวิโร

หลังทำพิธีแล้ว พระอาจารย์ตั้ม

บ้านร้างเนี่ยพี่น้ำแข็งสิบปีแล้วไม่มีคนอยู่

ทำพิธีที่บ้านนายชำนาญอีกรอบหนึ่ง

คุณผู้ชมฮะชาวบ้านที่แยกย้ายกัน

อยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้า
ที่เบลอไว้คือเสียชีวิตแล้วครับ

ป่าอ้อยริมคันคลองชลประธาน
ห่างจากบ้านชำนาญแค่สามร้อยเมตร

ผีบังตาแน่ทำให้หาไม่เจอ

ไม่พบร่องรอยว่าถูกทำร้ายนะครับ
คาดว่านายชำนาญเนี่ยเสียชีวิตมาแล้ว

นับตั้งแต่วันที่คุณชำนาญเขาหายตัวไปเลย
เหตุการณ์นี้ญาติๆไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับและเดี๋ยวจะรับศพคุณชำนาญกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปก็แสดงความเสียใจด้วยคุณผู้ชมแต่พูดถึง
รื่องการเลิกเล่าหน่อยเขาก็มีสายด่วนเลิกเล่านะ
แล้วยาเลิกเล่าเนี่ยคุณผู้ชมคือ

ผู้เชี่ยวชาญให้ผู้ป่วยเนี่ย

ระงับยับยั้งในการอยากเล่า

อยากให้ปรึกษาหนึ่งสี่หนึ่งสามแล้วยาตัวนี้
ไม่ใช่ว่าถ้าเรากินเหล้าอยู่ทุกวัน

มันอาจจะเป็นอันตรายเสียด้วยซ้ำนะครับ